ไปคอยขับเคลื่อนบอกเด็ก
แกนนำนักศึกษาน้องว่าต้องไปอย่างนู้น

โอ้โห ไอ้เพนกวินรุ้งนะฮะ อานนท์
ใครต่อใครที่ทุกคนโอ้โห มอง

ก็โดยโดยโดยโดยความเป็นจริงเราก็เห็นกันอย่างนั้นมาโดยตลอดนะครับ เห็นยังไงโดยความเป็นจริงเห็นแบบเห็นอย่างนั้นคือเห็นยังไงเห็นแบบไหนยังไง การทำงาน
ที่สอดรับกันนะครับแล้วก็การการส่งเสริมกัน
เรานักศึกษาอย่างเดียวไม่ไม่ใช่ดูถูกนะ
ทำไม่ได้หรอกครับ นะครับที่ที่ที่จะ อ่า
ที่จะทำการชุมนุมใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ ทำได้ไหม

เขาชุมนุมอย่างนี้ได้ไหมตั้งเวทีปราศัยสนามหลวง
จุดนู้นจุดนี้ คุณภาคภูมิอาจจะเกิดไม่ทัน
รุ่นผมนะยิ่งกว่านี้อีก

เราทุกอย่างมีระบบเรามีสโมสรนักศึกษามหิดล
สโมสรนักศึกษาธรรมศาสตร์สโมสรนิสิตจุฬามีคณะกรรมการ
แบ่งหน้าที่กันทำอย่างโน้นอย่างนี้ทุกอย่างนี่มีการสอดประสาน
นะเพราะฉะนั้นแล้วเด็กรุ่นนี้ลองคิดดูสิครับ
โอ้โหมีไอแพดไอโฟนโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์สารพัด

เมื่อสองวันที่ผ่านมาผมไปตั้งหน่วยพยาบาลที่สนามหลวงกับ
นักศึกษาภาคีศาลายานะ
ผมบอกของเยอะแยะจะขนยังไงวะ

ไอ้แอปอะไรไม่รู้
เดี๋ยวลดมาละแปดร้อยบาทขนของ
นี่วิธีการที่เขาเนี่ยขับเคลื่อนชุมนุมตั้งเวที

นั่นแหละครับคือการสั่งสั่งงานกันง่ายขึ้น
ถ้าถ้า เอาแต่มันก็ไม่ใช่นักการเมืองอยู่เบื้องหลังหรือว่ายังไง

ก็เราเราต้องมองด้วยด้วยความเป็นจริงนะครับว่าว่าปัจจุบันเนี่ย

อาจารย์ เสกสรรใช่ไหม
ก็ยังมาบอกเดี๋ยวนี้ว่าให้ให้ระวัง

อันนั้นนี่เป็นผมไม่อยากให้เอามาบิดเบือนนะฮะ

แต่เรามาพูดกันในก็แง่ข้อเท็จจริงดีกว่า
ผมผมเชื่อว่าเด็กพวกนี้บริสุทธิ์ใจ แล้วมันเก่งกว่าพวกเราอีกครับ

แต่เดี๋ยวม็อบคราวหน้าเดี๋ยวเราไปนั่งด้วยกันแล้วไปฟัง
เวลาไปดูเขาคิดกันเวลาหมดเวลาหมด
เอาอย่างนี้สรุปสุดท้ายทั้งสองท่านมองว่ายังไง
การชุมนุมของนักศึกษาที่เกิดขึ้นแนวร่วมต่างที่เกิดขึ้นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
คิดว่าเอาสั้นนะ ยังไปต่อได้ไหม
ถึงตามจุดที่เขามุ่งหวังตามประสงค์ของเขา
เขาทำต่อแน่แหละครับเพราะการเมืองมันไม่มีวันหยุดหรอกครับ
แต่ว่า การที่จะก้าวไปก้าวล่วงนะอย่างที่เพนกวินบอกว่าจะลื้อหลังคา
ไม่ใช่ทะลุเพดานธรรมดา เท่ากับว่ามีเป้าหมายในการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงเนี่ย
ไม่สำเร็จแน่เพราะประชาชนไม่ยอมแล้วกลุ่มไทยภักดีก็จะออกมาต่อต้านเรื่องนี้แน่นอน น้อง
น้องทุกคนไม่มีใครพูดว่าจะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่พูดว่าจะปฏิรูปสถาบัน
อันนี้ไม่ใช่ผมพูดนะคือปฏิรูปหมายความว่าทำให้สถาบันเนี่ยอยู่ยงมั่นคงในสังคมไทย
โดยไม่มีปลิงมาก่อกินไม่มีเหลือบลิ้นมาก่อกินซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่ถ้ามีเวลามากกว่านี้เราคงได้ คุยกัน ครับ อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะบอกว่านักศึกษาและประชาชนเนี่ยก็จะต่อสู้อยู่เคียงกันนะฮะเพื่อทำประเทศไทยให้ดีขึ้น
เวลาหมดจริง โอกาสหน้าได้คุยกันใหม่นะฮะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม ครับ ยินดีครับสวัสดีครับผม